อยากจะฝากด้วยค่ะแม่มณีนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
นะคะก็คือเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็
ถ้าเราทำธุรกิจเรื่องค้าขายอย่างนี้
พอมีแอปพลิเคชันแม่มณีมาเนี่ยช่วยได้เยอะมาก
ไม่ต้องวิ่งออกไปหาตังทอนไปแลกแบงค์นู้นแบงค์นี้
หรือว่า เราอาจจะโดนแบบว่า จ่ายหรือทอนผิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอมีแอปนี้แค่สแกนกันแค่นั้นเอง
มันก็คือจ่ายตังค์แล้วก็ตรงจำนวน
มันทำให้การเขาเรียกว่าการทำธุรกิจมันง่ายขึ้น
ตอนนี้กำลังจะตัวใหม่เองอย่างนี้ค่ะใหม่ก็ทำมีร้านค้าเป็นของตัวเองอยู่
ค่ะ ก็จะเอาไปใช้ที่ร้านเพราะรู้สึกว่าอย่างเราเป็นคนทำธุรกิจ
เรารู้ว่าเวลาทอนตังค์ลูกค้าอย่างนี้
สมมุติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้แบงค์พันมาเนี่ยเราต้องวิ่งไปแลก
ไม่รู้จะแลกยังไงแลกร้านข้าง
ร้านข้างก็จะว่าเราอยู่แล้วว่าโอ้โห ต้องการแบงค์ย่อยเยอะมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดังนั้นพอมันมีแอปนี้มันจะช่วยได้เยอะจริงค่ะ
เดี๋ยวมิสตาร์ก็กำลังจะมีก็จะเอาแอปพลิเคชันนี้ไปใช้แม่มณี
แม่มณีนี่ช่วยทำให้เราแบบว่า เรียกทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์ ฝากเชิญชวนหน่อยแฟนๆที่ ก็อย
ฝากเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ทำธุรกิจค่ะ
นวัตกรรมมันค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดมากแล้วก็
ถ้าเราเปิดใจยอมศึกษาและยอมปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเนี่ย
เราจะรู้เลยว่าเราจะทำธุรกิจอย่างสบายมากขึ้น
จริงก็ขอฝากแม่วันนี้ไว้ด้วยค่ะ
มีตัดพ้อว่าแบบคนเพื่อนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนไม่ดีนะ คือใหม่แบบ คือที่จริงแล้วไม่มีอะไร
เลยค่ะ คือใหม่อะ ไปคุยกับเพื่อน แล้วคนรู้จักของเพื่อนของใหม่เนี่ยแหละค่ะเขาก็เหมือนมา

เพื่อนเราเพื่อนเราเขาก็มามาเหมือน
บ่นว่าประมาณว่าเขาก็เขามีเพื่อนน้อยแต่เขาได้คุณภาพนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
คนเหมือนเอาเขาไปว่านู้นนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย เออเราเราเข้าใจเพื่อนเราเรารู้เพื่อนเรา
เป็นยังไงเราก็เราก็เลยทวิตลงไปต้องมันมันไม่ใช่เรื่องของ
ไม่ได้ตัดเพ้อว่าตัวเองมีเพื่อนน้อย ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ
ใหม่ก็คือเขียนไปเขาเป็นเรื่องของคนที่เรารู้จักแค่นั้นเอง

คือที่จริงแล้วใหม่ก็ให้คำปรึกษาเพื่อนเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราก็อยู่เคียงข้างกันตลอด
ค่ะแล้วก็หมายว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะ
ใหม่ปอบเพื่อนก็ปอบโดยคำที่ว่า
คนอื่นเขาคงไม่รู้จักเราดีอะไรอย่างนี้

หลายคนก็โยงเป็นเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย
วิตเตอร์ใหม่ดาวิกาก็ต้องเป็นใหม่สิ

แบบเฮ้ยทวิตอะไรช่วยวงเล็บด้วยว่าเรื่องของคนอื่น

จ๋า แฟนคลับก็แฟนคลับก็ แฟนคลับ

แบบว่าบางทีเราพิมพ์อะไรไปอย่างนี้ค่ะเราก็บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา
มีค่ะมีแล้วใหม่ก็เลยทวิตกลับอีกอันนึงว่าแบบบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
แต่เขาคงจะอ่านอย่างสนุกอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะในทวิตเตอร์ในทวิตเตอร์ใหม่ใหม่คือเพื่อนเขา
ไม่ได้มีโมเมนต์แบบว่ารู้สึกถึงตัวเองว่าหรือว่าเรามีเพื่อนน้อย
เรื่องก็เป็นเรื่องของตัวเอง บางเรื่องก็เป็นเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครั้งนี้เป็นของของ คนนี้เป็นของคนอื่น
หนูให้ตีมือหนูเลยอะ จริงหนูรู้สึกผิดมาก

ก็เพื่อความสบายใจค่ะ

มันก็จะไปอยู่แล้วสม่ำเสมอนะคะ

ไปหมดเลยค่ะ จริงๆเกี่ยวกับเรื่อง จริงๆเกี่ยวกับเรื่องกระแสละครแทรกอะไรอย่างงี้เขายอมเมาส์กันไหม
จริงแล้วก็ขอเรื่องนั้นด้วยนะแต่ว่ามันมี

แล้วก็ครั้งนี้มันเลยแบบ
พี่โอเขาคิวได้ก็เลยมาทำบุญด้วยกัน
ทางเนาะที่จะดูละครได้มันก็คงแบบไม่ได้แปลว่ามันจะ อะไรมันจะมาตัดสินได้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งสำหรับใหม่เองใหม่ภูมิใจมากที่ได้เล่นบทประพันธ์เรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็ใหม่ได้คุยกับแฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามหรือใหม่ไปเดินห้างอย่างนี้
ทุกคนก็จะมาแบบแพร่นัวนอนอย่างเดียวเลยนะลูกหรืออะไรอย่างนี้
แล้วใหม่ก็รู้สึกภูมิใจมากที่อย่างน้อยแม้ว่ามีแค่คนหนึ่งคนดูละครใหม่

มันไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรมากมาย
แต่แค่ว่าเรารู้สึกว่าในฐานะคนทำงานเราได้ตั้งใจและทำอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ
อืมใช่ค่ะตอนนี้ใหม่ผลิตเตียงขายแล้วอะค่ะ
จริงๆคือเราคือเราไม่ fail เนาะกับแบบกับคนที่มองว่าแบบมันไม่ได้เปรี้ยง ไม่ fail ค่ะไม่ fail
คืออย่างที่ใหม่บอกว่าถึงแม้แค่ว่าจะมีหนึ่งคนในประเทศที่ดู

แล้วใหม่ก็จะออกจากวงการไปไปไปเที่ยว ไม่คือหนูรู้สึกว่า หนูรู้สึกว่าสำหรับหนูได้ทำงานกับพี่โอมีมันมัน มันมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆค่ะ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่ยังคิดถึงคู่เรา
ให้เขาดูแล้วมีความสุขไปอะค่ะ
แต่ว่าในนอกเหนือจากนั้นเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วค่ะ
เราก็ได้ทำได้เราเป็นนักแสดงหน้าที่เราเราก็คือแสดง
เราทำเต็มที่มากเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นผลงานที่
ไม่ใช่เป็นผลงานลวกๆอะ มันเป็นผลงานที่ทั้งทีมงานแล้วก็บอร์ดคาสทุกคนตั้งใจมาก

สองเหรียญเพื่อจะขอความรักใช่ไหมคะ
ใหม่ตั้งจิตว่าประเทศไหนก็ได้แล้วตอนนี้ คือไม่ได้
แต่พี่แต่พี่การอย่างนี้ก็ได้เหรอ อะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะแบบตีไปลงก็ไป
ไม่เขาเรียกว่าทำเอาสนุกอะค่ะ

แต่แค่ว่าพี่ชวนไปทำใหม่ก็ไป

หรือว่าตอนนี้อยากมีแฟนแล้ว

ไม่ได้อยากแบบอยากจังเลย

หนูก็อยากรู้ว่าพี่มีแฟนเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย จริงๆสเปคเรา
ทำไมผู้ชายถึง happy birthday เยอะมาก จริงๆสเปคเป็น

คนที่พี่ต้องชอบด้วยอะ
ไฮโซ ต้องเป็นไฮโซไหม หรือนักแสดงเหมือนกัน
คนเนี่ยแหละค่ะ จริงๆมีคนมาขายขนมจีบเยอะไหมฮะ ไม่เยอะเลยค่ะ ไม่เยอะเลย เป็นเพราะคำว่าใหม่

แต่ว่าตอนนี้แบบงานค่อนข้างเยอะมาก

มีพ่อมีคุณพ่อคุณแม่ที่เราจะต้องเลี้ยงดู

ถ้ามีก็ต้องดูดูค่ะ

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย